กรุงเทพมหานครได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขนะคะประชุมเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะจัดการดูแลประชาชนที่จะร่วมเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
นางวันธนีวัฒนารองปลัดกรุงเทพมหานครเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมดูแลประชาชนทั่วประเทศที่จะเดินทางมาร่วมแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งกรุงเทพมหานครโดยศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขเปิดศูนย์การแพทย์บูรณาการการทำงานผ่านศูนย์ปฏิบัติงานร่วมกันโดยแพทย์และสาธารณสุขได้เชิญหน่วยงานหลักกรมการแพทย์เข้าร่วมจัดการบริการทางการแพทย์เช่นสำนักการแพทย์สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกรมแพทย์ทหารบกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

มั่นใจว่าทีมแพทย์เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่จะเดินทางมาร่วมงานค่ะ